คุณผู้ชมมาดูประเด็นเรื่องนี้กันหน่อยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ แปด มีนาคมที่ผ่านมาแล้ว
มีผู้ชายคนหนึ่งอายุ ยี่สิบสี่ ปีเสียชีวิตอยู่ในแปลงผัก

ผลชนะสูตรรอบแรกโรงพยาบาลบอกว่าถูกไฟฟ้าช็อตจนเสียชีวิต
แต่ผลชนสูตรรอบสองกลับบอกว่าเขาถูกของแข็ง
ไม่มีคมกระแทกที่ศีรษะจนเสียชีวิต
เรื่องนี้พ่อแม่บอกว่าลูกไม่น่าจะถูกไฟช็อตตาย
ลูกน่าจะถูกฆาตกรรมมากกว่า
ก็เลยเดินทางมาร้องเรียนที่กองปราบรามเพื่อขอความเป็นธรรมนี่แหละค่ะ
เพราะว่าผู้ต้องสงสัยที่พ่อแม่สงสัยเนี่ยเป็นลูกชายตำรวจในพื้นที่
เมื่อวานนี้ทนายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม
พานายเวียงสิทธิโฆษวรรณวัยห้าสิบเจ็ดปีและนางเครือวันสิทธิโฆษวรรณวัยห้าสิบแปดปี
สองสามีภรรยาที่ต้องสูญเสียลูกไปไปร้องเรียนขอความช่วยเหลือจากกองปราบปรามค่ะ
ลูกชายของพวกเขาก็คือนายธนวิทย์สิทธชวันเสียชีวิตอยู่ที่คลองสาธารณะ
ห่างจากบ้านพักประมาณสองร้อยเมตรในจังหวัดตรังในอำเภอรัศดานะคะ
เขาบอกว่าจาก แปด มีนาคมจนถึงวันนี้เนี่ยหกเดือนผ่านไปแล้วไม่มีความคืบหน้าใดๆเลย
เวียงเล่าให้ฟังนะคะบอกว่า แปด มีนาคมช่วงเช้าทุกคนในครอบครัวแยกย้ายกันไปทำงาน
ลูกชายเนี่ยไป เข้าสวนเป็นแปลงผักห่างจากบ้านพักสองร้อยเมตร
ส่วนพ่อแม่ไปกรีดยางแล้วเอาน้ำยางไปขาย
กระทั่งใกล้เที่ยงแม่เห็นว่าลูกชายยังไม่กลับบ้านมากินข้าวเลยออกไปตาม
สภาพที่แม่เห็นคือลูกนอนคว่ำหน้าอยู่ในน้ำขาอยู่บนตลิ่งและที่หลังมีรอยถลอกที่ศีรษะมีรอยช้ำและมีจอบตกอยู่ใกล้ๆ
คืออันนี้สาเหตุสาเหตุพ่อแม่ไม่เชื่อส่งไปอีกโรงพยาบาลหนึ่ง
คือโรงพยาบาลสงขลานนครินค่ะผลการชนสูตรแพทย์ลงความเห็นบอกว่า
สมองกระทบกระเทือนจากการกระแทกกับของแข็งที่ไม่มีคม
แต่ว่ามีชาวบ้านเขาบอกเขาได้ยินเสียงผู้ตายร้องขอความช่วยเหลือด้วย
นี่ไงคะพ่อแม่ก็เลยบอกว่าเชื่อว่าลูกไม่น่าจะเกิดอุบัติเหตุจากไฟฟ้าช็อตและเสียชีวิตค่ะ
ก็เลยเอาผลทั้งสองผลนี้ไปมอบให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเลย
มีการสอบปากคำพยานไปสามปากแล้วด้วย แต่หลังจากนั้นทุกอย่างก็เงียบหายไป อืม
ตอนแรกหมอที่โรงพยาบาลรัศดา
บอกว่าไฟจอดแน่นอนผมไม่ใช่จอด
หมอไม่มีไฟโจทย์แกว่าโจทย์
ว่าไม่ใช่โจทย์เถียงกับผมอย่างนั้นแหละ
เสร็จแล้วทางครอบครัวก็เออมันสงสัย
แล้วก็เออเอาไป อ่าเชียนสู้ดู เอาไปพิสูจน์ดู
ก็อย่างนั้นแล้วก็เนี่ยผลที่ออกมา
ว่ามันมันไม่เหมือนกันเลยกับที่โรงพยาบาลนี้พูดว่าไปจอด
ผลข้างหลังนี่มันมีจำที่ข้างหลังที่ชายโครง
แล้วที่ ข้างนี้ข้างกระหม่ำนี้
นี่ค่ะก็เป็นคำพูดจากคุณพ่อนะคะไปฟังคุณแม่หน่อย
คุณแม่เองก็บอกว่าฉันเชื่อว่าลูกฉันถูกฆ่า
แล้วรู้ด้วยว่าสาเหตุน่าจะมาจากประเด็นชู้สาวเพราะก่อนหน้านี้ลูกชายไปทำงานที่ภูเก็ต
พร้อมกับนางสาวจอยแฟนสาวและปรากฏว่ามีนายออสลูกชายตำรวจ
ซึ่งเป็นเพื่อนแถวบ้านและนางสาวแพมแฟนของนายออสเนี่ย
ไปด้วย พอลูกกลับมาสอบนายสิบที่บ้าน ค่ะ
นางสาวแพมแฟนของออสเนี่ยมาถามหาลูกที่บ้านแล้วก็ปรึกษาด้วยบอกว่า
ถ้าเกิดนางสาวจอยที่เป็นแฟนของลูกแม่เนี่ย ไปได้เสียมีอะไรกับนายออส
ซึ่งเป็นแฟนของหนูอะอืมลูกแม่จะทำยังไงตอนนั้นเนี่ย
แม่เล่าให้ฟังว่าลูกตอบไปว่าก็คงทำอะไรไม่ได้
ก็ต้องปล่อยเข้าไปเลยคิดว่านี่แหละมันน่าจะเป็นประเด็นความบาดหมาง
และเรื่องชู้สาวระหว่างลูกของแม่กับนายออสที่เป็นลูกตำรวจในในพื้นที่
พลตำรวจตรีนุกูลไกรทองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตรัง
ก็ยืนยันเลยนะคะว่ารับทราบเรื่องแล้วเดี๋ยวจะเร่งรัดคดีให้
เบื้องต้นกับตำรวจสพรัศดาตอนนี้อยู่ระหว่างสอบสวนทั้งทางตำรวจ
แล้วก็พ่อแม่ของผู้ตายเพื่อให้ได้ข้อเท็จจริง
จะได้ให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตมาดูไลน์ที่คุณผู้ชมส่งมากับเรื่องของ